ติดตามเหตุนี้เกิดขึ้นเมื่อวานในช่วงเย็นนะครับ
แล้วมีทางประชาชนแจ้งเจ้าหน้าที่
ว่าพบศพผู้เสียชีวิตภายในบ้านเป็นผู้หญิงวัยหกสิบเอ็ดปี
เป็นอดีตรองผู้มนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดชนบุรีนะครับ
ถูกฆ่าปาดคออยู่ในห้องน้ำนอนจมกองเลือด
ทีนี้สามีกลับบ้านมาเห็นแล้วก็ญาติก็มาเห็น
ก็ต้องรีบนำตัวออกมานอกบ้านนะคุณ
เพราะว่าตอนไปพบยังไม่เสียชีวิตคาที่นะครับ
ออกมาไว้ตรงหน้าบ้านก่อนและพยายามที่จะโทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้าให้เข้ามาช่วย
แต่ท้ายที่สุดแล้วตัวผู้หญิงวัยหกสิบเอ็ดปี
คนนี้ที่ถูกปาดคอเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็ตำรวจสพพนัฐนิคมจังหวัดชมบุรี
พร้อมด้วยกู้ภัยก็เข้ามาตรวจสอบที่บ้านแห่งนี้
เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นในหมู่บ้านธัญธานีนะครับ
ผู้เสียชีวิตก็คือนางจันทนีสันติธรรมากรอายุหกสิบเอ็ดปี
เป็นอดีตรองผู้มนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอพนัฐนิคม
เสียชีวิตอยู่หน้าบ้านนะครับมีบาดแผลถูกเชื่อดคอจนหลอดลมขาด
แขนทั้งสองข้างแล้วก็ที่หน้าท้องนะฮะมีรอยถูกของมีคมบาดหลายแห่ง
ส่วนที่ห้องน้ำชั้นล่างภายในบ้านนะครับก็มีรอยเลือดจำนวนมาก
แต่ภายในบ้านทั้งชั้นบนและชั้นล่างไม่พบร่องรอยการต่อสู้
หรือว่าการถูกรื้อค้นแต่อย่างใดนะครับ
ญาติของผู้เสียชีวิตก็เล่าให้ฟังบอกว่าปกติผู้เสียชีวิตจะอยู่ที่บ้านกับสามี
ส่วนสามีก็ออกไปทำธุระข้างนอก
ก่อนเกิดเหตุนะครับสามีได้พยายามโทรหาตัวภรรยาหรือว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
โทรหาหลายครั้งแต่ไม่มีการรับสาย
โทรหาเพราะจะบอกว่าพี่ชายของสามีเองพี่ชายของตนลื่นล้มแล้วก็เสียชีวิต
แต่ทีนี้แปลกใจว่าภรรยาทำไมไม่รับสายนะครับ
สามีจึงรีบกลับมาที่บ้าน
ก็มาพบภรรยาจมกองเลือดอยู่ในห้องน้ำนอนหายใจรวยริน
ทีนี้ตัวสามีเองแล้วก็ญาติพยายามที่จะช่วยกันอุ้มออกมาหน้าบ้าน
แล้วโทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้าให้มาช่วยเหลือให้มายื้อชีวิต
แต่ก็ไม่ทันการนะครับเพราะว่าภรรยานั้นเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านนะฮะ
เรื่องต้นตำรวจสันนิษฐานนะครับว่าเป็นเหตุฆ่าชิงทรัพย์

ร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทที่ผู้ตายสวมใส่อยู่เป็นประจำมันหายไป
แต่ทีนี้ยังไม่ตัดประเด็นอื่นทิ้งนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจมีการตรวจสอบภายในบ้านนะคุณนะ

กล้องวงจรปิดภายในบ้านถูกดึงปลั๊กออก

ตำรวจคาดว่าคนร้ายน่าจะรู้จักกับผู้ตายเป็นอย่างดี
แล้วก็รู้ความเคลื่อนไหวภายในบ้านด้วย
จึงใช้ช่วงเวลาที่ปลอดคนคือตัวสามีของผู้ตายไม่อยู่

เพื่อนบ้านให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่าปกติถ้ามีคนแปลกหน้าเดินเข้ามาเนี่ย
สุนัขของบ้านหลังนี้จะเห่าเสียงดัง
แต่ทีนี้ เมื่อวานนี้ในช่วงเย็น ไม่มีเสียงเห่าของสุนัขเลย
ก็เลยคิดว่าสงสัยจะเป็นคนที่คุ้นเคย
กับบ้านหลังนี้กับสุนัขตัวนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่นะครับเบื้องต้นได้ส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาล
แล้วก็ต้องมีการขยายผลไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในหมู่บ้าน
แล้วก็เชิญตัวสามีแล้วก็ญาติรวมถึงพยานคนอื่นไปให้ปากคำ
เพื่อรวบรวมหลักฐานแกะรอยตามล่าคนร้าย

เพราะถือว่าเป็นคดีอุกอาจแล้วก็สะเทือนขวัญนะฮะ

สิทธิ์ข่าวได้เดินทางไปที่บ้านหลังนี้อีกครั้ง

ก็ไปพบตำรวจสืบสวนสพพนัฐนิคม
กำลังเข้ามาตรวจสอบและเก็บหลักฐานเพิ่มเติม

แต่ทีนี้ครับที่บ้านมันถูกปิดประตูเงียบ

ตำรวจก็ต้องประสานนะตัวสามีผู้ตาย
ในการที่จะขอเข้าไปตรวจสอบภายในบ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพื่อนบ้านอีกคนคือคุณป้าจารวีศรีมาลัย
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าผู้ตายเป็นคนมีอัธยาศัยดีนะ
มีน้ำใจต่อเพื่อนบ้านเป็นที่รักของคนในหมู่บ้าน
ปกติที่บ้านจะมีผู้ตายกับสามีอยู่ด้วยกันสองคน
แล้วก็ลูกจะมาเยี่ยมมาหาเป็นครั้งเป็นคราว
ขณะเกิดเหตุเนี่ยเธอก็อยู่บนบ้านนะ
เธอไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยไม่รู้อะไรเลย
มารู้อีกทีก็รู้ว่าเสียชีวิตแล้วนะครับ
เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้คนในชุมชนคนในหมู่บ้านตกใจแล้วก็กลัว
เพราะหมู่บ้านไม่เคยเกิดเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อนนะครับ
ก็อยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายได้โดยเร็ว
แล้วก็อยากให้สืบสวนว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร

เจ้าหน้าที่ตำรวจโดยเฉพาะรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีนะฮะ
ก็เดินทางมาที่สพพนัฐนิคม
มีการเรียกประชุมเจ้าหน้าที่ทั้งผู้อำกับชุดสืบสวน
แล้วก็ชุดสอบสวนเพื่อเร่งคลี่คลายคดีนี้ให้ได้โดยเร็วนะครับ
โดยทางรองผู้การเนี่ยยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดกับผู้สื่อข่าวนะฮะ